ผู้ชมครับที่นครสวรรค์นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงจนบาดเจ็บนะฮะ
เขาบอกว่าคนที่ยิงเขาเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับ
โอ้โหแล้วกระสุนเข้าไปเนี่ย โดนแถวท้องน้อยทะลุไปก้นไปฝังอยู่อะนะฮะ
เนี่ยครับ ต่ำอีกนิดนะคุณเขียนมาสอน
พอแล้ว ศูนย์พันแน่เลยเนี่ย นี่ครับ

ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหคนที่ยิงเนี่ยอ้างตัวเป็นตำรวจนะครับ
เราตรวจสอบแล้วนะครับตำรวจหรือไม่ตำรวจเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
ส่วนคนบาดเจ็บที่ไปแจ้งความไว้ที่สพมนครสวรรค์นะครับ
ผู้ชายคนนี้ครับชื่อนายวิสิตวงสวัสดิ์พักดี
เป็นลูกชายของเจ้าของร้านเจ๊เกลียวชิ้นปิ้ง วงเล็บยอยาวใหญ่
ชาวนครสวรรค์คงจะรู้จักร้านนี้ดีนะครับ

ไปแจ้งความไว้ที่สพมนครสวรรค์
บอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นตำรวจ
ยิงเขาที่ท้องน้อยด้านซ้ายนะเกือบทะลุก้นกระสุนฝังใน
ช่วยเหลือดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังต้องไปรักษาต่อเนื่องอยู่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหกโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองครับเช้าวันนี้ ที่หน้าแบงก์กรุงไทย
สาขาถนนมาตุลี ในพื้นที่ตำบลนครสวรรค์ตก

นายวิสิตบอกว่าเมื่อเช้าพาแม่แม่อายุเจ็ดสิบห้าแล้วชื่อว่านางพนิษฐ์
ที่จะมาขึ้นรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ตอนที่แม่กดเงินนายวิสิทธิ์รออยู่ในรถก็ดูแม่อยู่ห่าง
เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขาสั้น
หมวกแก๊ปเข้าไปคุยอะไรกับแม่
เขาก็เลยเดินลงจากรถไปดู แล้วได้ยินผู้ชายคนนี้พูดกับแม่ว่า
รู้นะว่าทำอาชีพปล่อยเงินกู้เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจให้ไปจับ
หลังจากนั้นชายคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์ซึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกไปจากจุดนั้น
อีกห้านาทีกลับมาใหม่ฮะ ขี่จักรยานยนต์กลับมาใหม่แล้วมาพูดเหมือนเดิม
เรื่องว่าแม่เขาเป็นคนปล่อยเงินกู้อะไรพวกนี้นะครับ
แถมยังเดินเข้ามาใกล้แม่แล้วดึงตัวแม่ไปด้วยอ้างว่าเป็นตำรวจ
แต่ก็ไม่รู้จะตรวจอะไรแค่อ้างว่านี่ทำปล่อยเงินกู้ใช่ไหม
นายวิสิทธิ์ก็เลยเดินเข้าไปประชิดตัวเพื่อไปช่วยแม่
แล้วก็ต่อยเข้าไปทีหนึ่งชายคนนั้นก็เลยชักปืนยิงใส่มานัดหนึ่งฮะ
โดนเข้าที่ท้องน้อยด้านซ้าย แล้วก็ ขี่จักรยานยนต์ไป
ส่วนตัวเขาเขาก็รีบขับรถไปโรงพยาบาล
ต้องไปคุยกันบอกเอ้าเฮ้ยดึงแม่เราได้ไงอะ ชั่วโมงนั้นผมก็ไม่สนใจแล้วว่าแม่เราอะ ผมก็ ต่อยเขาก่อนเลย พอต่อยเขาเสร็จปุ๊บ แม่ผมก็แบบ มาดึงผมดึงยื้อไปยื้อมา
เขาก็ชักปืนยิงใส่ผมเลย
ปืนก็เข้าตรงที่ท้องน้อยเลยลงขา
กระสุนฝังในอยู่เนี่ย
คือนายวิสิทธิ์เขาบอกว่าก็ต้องขอแจ้งความคนที่ยิงเขา
ก็คือข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะครับ
เขามีหลักฐานเป็นภาพของคนก่อเหตุชัดเจนในจุดเกิดเหตุ
ตัวเขาไม่มีศัตรูที่ไหนคนก่อเหตุน่าจะเป็นมิจฉาชีพ
นี่คนนี้ฮะที่ได้ภาพจากจุดเกิดเหตุมานะฮะ
คนนี้เช้าวันนี้เลยนะครับที่นายวิสิทธิ์บอกว่าอ้างเป็นตำรวจ
เข้ามาเนี่ยประชิดตัวแม่เขาหาว่าเป็นแก๊งปล่อยเงินกู้
เขาเชื่อว่าต้องเป็นพวกมิจฉาชีพหวังจะมาขู่เอาเงินจากแม่
เพราะเห็นแม่กดเงินเยอะ ส่วนอาการของตัวเองเนี่ย
พอถูกยิงแล้วไปหาหมอ หมอบอกว่า ตอนนี้ต้องรอการผ่าตัดนะ
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ผ่ากระสุนมันกระสุนมันยังฝังในอยู่จากท้องน้อยเนี่ย
ลุไปแถวแถวก้น แต่รอให้กระสุนเนี่ยมันเข้ามาใกล้ใกล้ผิวหนังนิดนึงก่อน
เผื่อมันจะขยับขยื่นจะได้ผ่าตัดง่ายตอนนี้มันฝังไว้ก่อน
เอาต้องเก็บเอาไว้ก่อน ใช่เนี่ยแต่ถ้าปวดมากไม่ไหวก็ไปแอดมิดได้
อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยไปแจ้งความไว้ก่อน
ตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วตกลงผู้ชายคนนั้นนะครับ
ในภาพอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นตำรวจจริงนะฮะ
ยศพันตำรวจโทนะครับ ชื่อพันตำรวจโทปกรณ์
ตำแหน่งเป็นอาจารย์กลุ่มงานอาจารย์ภาควิชาสืบสวนศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหก
ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สพเมืองนครสวรรค์อะไรที่เขาไปกดเงินแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นน่ะ
เรื่องนี้นะฮะทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า
ก็สั่งการตำรวจในพื้นที่ไปแล้วให้ทำคดีอย่างรอบครอบนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะ
ก็ถือว่าคนที่ยิงเนี่ยยังไงก็ผิด แต่เมื่อเป็นตำรวจก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนอย่างเต็มที่
ว่าคุณไปประชิดตัวเขาบอกเขาเป็นแก๊งปล่อยเงินกู้ แล้วคุณก็ไปยิงใส่คนที่เขาเข้ามาพยายามช่วยเหลือแม่เขาเนี่ย
เออมันมีจากเหตุผลอะไรนั่นน่ะสิมันเกิดอะไรขึ้นค่ะอ่ากำลังตามตัวอยู่นะฮะ
ชื่อพันตำรวจโทปกรณ์นะฮะอยู่นู่นนะฮะ อาจารย์กลุ่มงานอาจารย์ภาควิชาสืบสวนศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหก